เก้านาฬิกาจะมีพิธีบวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดพระธาตุดอยวาว
แล้วก็ช่วงบ่ายจะมีพิธีปรงผมนาค
ดังนั้นเราไปติดตามบรรยากาศสดกันเลยนะครับที่วัดพระธาตุดอยวาว
เพราะว่าทีมข่าวของเราคุณอรพันธ์ขันทองคำ
รายงานสดมาจากวัดพระธาตุดอยวาวที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย

วันนี้นะคะที่วัดพระธาตุดอยวาวอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ
ซึ่งจะใช้เป็นสถานที่ปลงผมนาคของน้องทีมหมูป่าทั้งสิบสองคน
ขณะนี้นะคะได้มีการเตรียมความพร้อมสำหรับการประกอบพิธีเรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งในอีกไม่นานค่ะเวลาประมาณเก้านาฬิกาจะมีพิธีบวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
โดยจะนำน้องทีมหมูป่าเข้าร่วมพิธีมีการแห่ผ้ารอบองค์พระธาตุ
หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่พิธีปลงผมนาคในช่วงเย็นของวันนี้ค่ะ
เช้าวันนี้นะคะที่วัดพระธาตุดอยวาวเทศบาลตำบลแม่สายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ซึ่งตั้งอยู่ติดชายแดนไทยเมียนมา
ได้มีการกำหนดให้เป็นสถานที่ที่จะใช้สำหรับพิธีปลงผมนาคของน้องทีมหมูป่า
พบว่าบริเวณโดยรอบพิธีมีการประดับตกแต่งด้วยดอกไม้อย่างสวยงาม
ขณะที่บริเวณด้านหน้าวิหารพระเจ้าอินสาน
ซึ่งจะใช้เป็นสถานที่บายศรีสู่ขวัญในช่วงเย็นวันนี้
ก็มีการนำป้ายเขียนข้อความขอบคุณคนทั้งโลก
ส่งพลังกายพลังใจพลังทรัพย์พลังสติปัญญา
นำหมูป่าทั้งสิบสามชีวิตออกจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
สำหรับพิธีการในวันนี้นะคะจะเริ่มขึ้นในเวลาประมาณเก้านาฬิกา
โดยจะมีพิธีบวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณลานพระธาตุดอยวาว
มีพระครูประยุทธ์เจตยานุการรักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยวาว
หลังจากนั้นจะนำน้องทีมหมูป่าทั้งสิบสองคน
แห่ผ้าห่มพระธาตุเวียนซ้ายสามรอบและห่มผ้าพระธาตุ
ซึ่งคาดว่าพิธีการดังกล่าวนี้จะแล้วเสร็จประมาณสิบนาฬิกาค่ะ
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีบวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะ
พระครูประยุทธ์เจตยานุการรักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยวาว
ก็จะนำทั้งสิบสองคนลงมายังวิหารพระเจ้าอินสาน
เพื่อซักซ้อมและเตรียมตัวบรรพชาอุปสมบทเช่นการกล่าวคำอุปสมบทต่างๆค่ะ
จากนั้นพิธีก็จะเริ่มต้นอีกครั้งนะคะในช่วงเย็นเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบเก้านาที
ซึ่งก็จะเป็นพิธีปลงผมนาคของน้องทีมหมูป่า
โดยมีนายประจนปรัชกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานฝ่ายคารวาส
และมีพระรัตนรังศรีหรือครูบาแสงล่าเจ้าอาวาสวัดสายเมืองจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมา
เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ร่วมกับพระรัตนมุณีรักษาการเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายค่ะ
ซึ่งในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะคะก็จะเข้าสู่พิธีบายศรีสู่ขวัญนาค
ซึ่งถือว่าเป็นพิธีการสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะก่อนจะเข้าสู่พิธีบรรพชาอุปสมบทในวันพรุ่งนี้
ที่วัดพระธาตุดอยตุงอำเภอแม่สาย
ซึ่งน้องทีมหมูป่าทั้งสิบสองคนนะคะหลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีบรรพชาอุปสมบทแล้ว
ก็จะมีการจำวัดบนพระธาตุดอยตุงหนึ่งคืนค่ะ
หลังจากนั้นจะปฏิบัติธรรมที่วัดพระธาตุดอยวาวเป็นเวลาเก้าวัน
สำหรับพิธีบรรพชาอุปสมบทหมู่ของน้องทีมหมูป่าทั้งสิบสองคนขึ้นนี้นะคะ
เป็นการบวชเนรสิบเอ็ดคนและโค้ชเอกบวชพระหนึ่งคน
ส่วนน้องอดุลนับถือศาสนาคริสต์จึงไม่ได้ร่วมพิธี
ซึ่งการบรรพชาอุปสมบทครั้งนี้ก็เพื่อน้อมกล้าวน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศล
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาฏในรัชกาลที่เก้า
รวมไปถึงเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับนาวาตรีสมานกุนัน
ซึ่งเป็นผู้สละอุทิศชีวิตของตนเองในการช่วยเหลือเด็กให้ออกมาจากถ้ำให้ได้อย่างปลอดภัยค่ะ
และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าวันนี้
อรพันธ์ขันทองคำรายงานสดจากจังหวัดเชียงรายค่ะ